ผมจะพาไปที่จังหวัดนครปฐม ครับ ครับ
ถ้าบอกว่าสีแดงแป๊ดเนี่ยนะฮะ
บางคนบอกโอ้ อลังการแบบชุดพวกเรา
แต่ว่าจะพาไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับ

นี่เอาเข้าจุดนี้ก่อน

ซุ้มประตูทั้งเหลืองแดงเขียวเหลือง

ดูสิครับโอ้โหงามยิ่งนักนะครับ
แต่พอเข้าไปถึงวัดก็ยิ่งสะดุดตาครับ

ทาสีสดใสหลากสีไม่ต่างจากซุ้มประตูวัด
นับได้ถึง สิบเอ็ด สีครับ

เมนหลังนี้เป็นเมนเก่าแก่อายุกว่า สี่สิบ ปี

หลังจากได้สร้างเมนใหม่มาสองเตา

โดยมีโยมชื่อไก่ซื้อสีถังใหญ่มา

เมื่อชาวบ้านมาเห็นเข้าเอ้าทำอะไรกันอยู่นั่น

เอาสีมาเพิ่มอีกรวมทั้งหมดนะครับ

ดูแล้วก็การนำสีมาทาเมนแบบนี้นะครับ
ครบทุกสีตั้งแต่ฐานไปจนถึงปล่องควัน

เจ้าภาพก็มักจะขอให้นำศพมาเผาที่เมน
สิบเอ็ดสีหลังนี้นะครับ

พอเห็นพระเมนหลังใหม่มันสูงหน่อย
แล้วสภาพงานสภาพงานศพกับญาติคนตายนี่เขา

เมนใหม่นี่สีอย่างนี้มันรู้สึกไงครับ ก็

พระครูโสพลธรรมมงคลทิ้งท้ายว่า
เมนสิบเอ็ดสีทำให้ญาติไม่เศร้าโศกจนเกินไป

กลับมามีสติคลองตนใช้ชีวิตโดยไม่ประมาท
เห็นสัจธรรมของชีวิตที่มีเกิดแก่เจ็บและตาย

นะครับก็ถือว่าเป็นสัจธรรมแห่งชีวิตนะครับ

ญาติโยมก็เอาศพมาเผาที่นี่ไม่กลัวนะครับ